เฮ้ยเฮ้ยตื่นได้แล้วทำนานี่มันหน้าฝนฝนจะตก โอ้โห ขี้เศร้าจริงๆ
คุณผู้ชมทำไมหลับหลับเป็นตายหรือตายไม่แน่ใจกุ้มจริงเลยแม่
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ย่างเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการมาสักวันสองวันหลายคนเป็นยังไงบ้างคะ
ฝนตกชุ่มฉ่ำกันบ้างหรือเปล่าบางพื้นที่ก็ร้อนร้อน
บางพื้นที่ก็มีฝนแต่วันนี้ก็ยังคงมีฝนหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้มีโอกาสเกิดฝนพื้นที่ใดบ้าง
จะมีลักษณะกลุ่มฝนเกาะกลุ่มกันหนาทึบบริเวณทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ไปทางเกาะสุมาตราอยู่บริเวณทะเลอันดามันออกไปไกลหน่อยนะคะ
นี่เป็นลักษณะของลมที่เตรียมก่อตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ถ้าดูทิศทางลมจริงแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ยังเป็นลมตะวันออก

ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมประจำฤดูฝนเนี่ย
ยังไม่ค่อยมาเต็มที่เท่าไหร่นักนะคะ
แต่ไม่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเร็วนี้
สักช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ฝนจะเทลงมาหนาทึบเลยทีเดียว
แต่กลางวันแบบนี้ถึงจะเป็นหน้าฝนก็ร้อนเอาการอยู่นะคะ
เพราะว่าปัจจัยเกิดฝนต้องมีความร้อน
ร้อนจัดชื้นสูงลมแรงเจอกันเมื่อไหร่ก็กลายเป็นฝน
เพราะฉะนั้นตอนกลางของประเทศร้อนขนาดนี้
สิ่งที่ตามมาคือโอกาสเกิดฝนค่ะ
ไปดูโมเดลจำลองฝนนะคะ
เช้าแบบนี้หลายพื้นที่ก็ยังโปร่งโล่งสบายเดินทางสะดวกกันดีนะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าเวลาเปลี่ยนไป
เป็นสักช่วงเที่ยงบ่ายเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนไว้มากพอแล้ว

ฝนจะตกบริเวณประจวบคีรีขันระนองชุมพรกระบีตรังสตูนแล้วก็แถบตะวันตกของประเทศ
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกและตอนกลางของประเทศก็มีครึ้มครึ้มตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ
แล้วจะมีตกหนักเป็นหย่อมในบางจังหวัดแถวภาคอีสานช่วงเย็นๆด้วยเช่นเดียวกัน

ส่วนเรื่องคลื่นนั้นนะคะเรื่องคลื่น คลื่นจะสูงหน่อยบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝั่งอันดามันฝั่งอัน
แต่ว่าฝั่งอ่าวไทยยังคงโล่งสบายดี
คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าพื้นที่ภาคไหนบ้างนี่คุณผู้ชมดิฉันมีข้อมูลมาเลยนะคะ
เขื่อนลำเปล่าค่ะเขื่อนลำเปล่าตอนนี้นะคะเตรียมพร่องน้ำรับฝนไว้แล้ว
ทางกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าช่วงนี้ภาคอีสานเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้าสู่ฤดูฝน
ก็คาดการณ์กันด้วยนะคะว่าฝนตกหนักกว่าปีที่ผ่านมาก็จะต้องมีการเตรียมการรองรับน้ำป้องกันน้ำท่วมแล้วค่ะ
ตอนนี้เขื่อนลำเปล่าเลยพร่องน้ำเอาไว้ปริมาณน้ำในขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ต่ำสุดนะคะ
จะได้มีพื้นที่ในการรับน้ำฝนได้มากสำหรับฤดูการนี้
ภาคอีสานฝนจะมาหนักช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน
จะมีพายุพายุหมุนเข็ดร้อน สองถึงสาม ลูกนะคะ
ส่วนวิถีชีวิตของชาวประมงที่เขื่อนลำแชร์อำเภอคอนบุรี

เขื่อนนี้ค่ะชาวบ้านจะเลี้ยงปลากระชังอยู่ในเขื่อนซึ่งช่วงนี้ปลายังขายไม่ได้ขนาดนี้นะคะ
ชาวบ้านก็จะทำกรรมหรือบางที่เรียกละมุผูกเอาไว้ริมขอบกระชังเพื่อคอยดักกุ้งฝอยค่ะ
ถึงเวลาก็จะไปช้อนกุ้งฝอยขึ้นมาไปปรุงอาหาร
อาหารที่ว่าก็เมนูที่รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วค่ะก็คือกุ้งแผ่ทอดกรอบ
ส่งขายตามตลาดเป็นรายได้เสริมลดค่าใช้จ่ายในช่วงโควิดได้เป็นอย่างดีเนี่ยตั้งกระทะ
ร้อนนะคะใส่ลงไปออกมาเป็นกุ้งแพ้อร่อยแบบนี้โอ้โห
เตือนกันล่ะค่ะคุณผู้ชมหน้าฝนฝนก็ต้องตกลงมาจะเป็นลักษณะฝนตกสะสม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือน้ำท่วมน้ำหลากดินโครนถล่มนะคะ
ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้มีความพร้อมในการรับมือแน่นอน
ตอนนี้ดิฉันไปปลุกเจ้าถุยดิฉันก่อนค่ะไม่ยอมมาทำนาเลยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ๊ยตื่นได้แล้วจะกินไหมอะข้าวเดี๋ยวเพื่อนเขาทำนากันไปหมดแล้วนะคะยังไง